ช่วงนี้ร้านอาหารเองก็ปรับตัวกันเยอะ

ร้านถูกปิดตัวลงเอ๊ะทำยังไงดี
แต่มีอยู่ร้านหนึ่งเรียกว่าเป็นร้านในตำนาน
ที่ปกติที่เขาเปิดขายเนี่ยเขาก็สร้างตำนานไปแล้วนะ
แล้วเขากลับมาพร้อมกับตำนานของเขา
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบ
ต้อง ปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัด
ดังปัดปัดปัดปัดปัด แอวลั่นปัดลั่นปัด
ลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง

ดังปัดปัดปัดปัดปัด สวัสดีคุณชนะครับ

เฮ้ยนี่เขาพูดถึงพวกเราด้วยเหรอ ใช่คุณจำได้ไหม

หอย ถูกเขาคือร้านสถานีมีหอยค่ะคุณ โอ้โหสวัสดี
ช่วงที่เขาเปิดร้านนะคุณนะอันนี้เป็นภาพเก่านะ
ตอนที่ร้านเขายังเปิดให้เข้าไปรับประทานอาหารได้อยู่นะคะ
ลีลาแบบนี้นี่แหละค่ะไม่มีใครที่ไหนเลยค่ะ
พี่เขาเป็นพนักงานและเจ้าของร้านสถานีมีหอยที่โด่งดังมากนะคะ
การเต้นเรียกลูกค้าของเขาเป็นสไตล์ของเขานะคุณ
เต้นไปขายไปจนลูกค้าติดอกติดใจแล้วคุณดูลูกค้าสมัยก่อน

ตองจำได้คือเขามียอดขายนะเดือนหนึ่งเป็นล้านนะตอน
ลั่นปัด แล้วตอนนี้ต้องมาเต้นที่ไหน?
คนไปทานเนี่ยคุณจะต้องเห็นว่าเขาเต้น
แต่ทีนี้ร้านมันไปทานไม่ได้
ทำยังไงคุณร้านก็ต้องปิดแต่ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป
ส่งกันเองในยุคโควิดแบบนี้แหละค่ะ
เอามาเสิร์ฟกันให้ถึงบ้านกินไปฮาไป
คุณรู้ไหมว่ารายได้ของเขาเดือนนึงนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะ
ใช่คือเขาบอกที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อันนี้คือบางคนก็มองว่าเอ๊ะ มารบกวนหรือเปล่าเป็นดราม่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่จริงก็คือต้องบอกอย่างนี้เขามีเจตนาดี

เนี่ยคุณดูเนี่ยเขาก็ขับไปส่งกันเอง
ผมมีอยู่วันหนึ่งประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ขับรถอยู่แถวเส้นนี้รามอินทาเรียบด่วนรามอินทา

คือแก๊งนี้เขาเป็นแก๊งที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ใช่แต่สไตล์ของเขาก็ยังคงมีเอกลักษณ์

ขยะยังไม่เว้นเลยอะ
คนเนี่ยเครียดนะคะก็คนที่สั่งไปตอนนี้เขาก็จะไปส่งเอง อิ่มท้องอิ่มใจนะคะเห็นการเต้นความพยายามในการปรับตัวการสร้างสีสันของเขานะนอกจากว่าลูกค้าที่แบบ รอรับแล้วจะยิ้มมีความสุขแล้วอะ บางคนก็เต้นอยู่ห่างๆอย่าง ห่วงๆ เอ้า ทะเลาะกับหมาแล้ว ใอืม เอา นะ ดูดูดู หมาจะ งับเอา เออ ครอยากได้รอยยิ้มแบบนี้สั่งอาหารพี่เขาได้นะคะ ร้านสถานีสถานีมีหอยอาหารซีฟู้ดของเขาแต่ละโหเมนูเด็ดดวงมากๆ เออ
สั่งยังไงไปถามพี่เขาเองละกัน
ถามนิดเดียว นะ เออ ค่ะ เขาพูดว่าอะไร เขาบอกเวลาเปิดปิด ร้านแล้วก็สั่ง ได้ เออ แล้ว ก็เบอร์ โทรศัพท์ ใช่สนุกสนานแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่แล้วกันสำหรับการปรับตัวของร้านอาหารต่างๆในสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะคะเมื่อ กี้คุณชนะไปเต้นอยู่กับเขาได้ไหม เออ ถึงว่ากลมๆ ค่ะ อ่า คุณไปอยู่มุมไหนของร้านเมื่อกี้ เกาะอยู่ตรงล้อ ดีดีดีอ้าวยังไงก็ต้องปรับตัวกันไป